นี่ก็มีคนคลั่งนะคะนี่คลั่งหนักมากด้วยเพราะว่าไปบุกเข้าบ้านอดีตผู้ใหญ่บ้าน
แล้วไปจับครอบครัวเขาห้าชีวิตเป็นตัวประกันนะคะ
โอ้โหนี่ตำรวจก็ต้องทำงานแบบระมัดระวังเลย
คือใช้เวลาในการควบคุมสถานการณ์สิบแปดชั่วโมงได้
กว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์สยบชายคลั่งได้
แล้วก็ช่วยตัวประกันออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ปลอดภัย เป็นอะไรเรื่อง
ออกไปก่อนพี่ออกไปก่อน
นี่ค่ะนี่คือนาทีที่ ตัวประกันผู้หญิงนะคะได้รับการช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัยนะคะ
ซึ่งถ้าดูจากสภาพแล้วคือเธอช็อกอยู่อะคือตกใจมากคือคือมันกรีดร้อง
แล้วก็ไม่รู้เลยว่าจริงตอนนี้มันสถานการณ์มันเป็นยังไงจนต้องอุ้มออกมาค่ะ
เพราะเธอเป็นคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ที่ได้รับการช่วยเหลือ
เนี่ย ที่ศอกสังเกตมีเลือดด้วยนะ

คนก่อเหตุนะคะชื่อว่านายเอกอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นอดีตลูกจ้างขับรถสองแถวของผู้ใหญ่บ้าน
ไปจับครอบครัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นตัวประกันขังไว้ในบ้านพัก
ค่ะ เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปดูแลแล้วก็ควบคุมสถานการณ์นะคะคือชุดปฏิบัติการพิเศษฉลามขาวแล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้ผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกว่าเป็นภรรยาของอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะเออเป็นภรรยาของผู้ใหญ่บ้าน
เบื้องต้นอย่างที่บอกช็อกมากค่ะทีมแพทย์โรงพยาบาลบางพลีที่สแตนบายตั้งแต่เมื่อคืน
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะค่ะก็รีบประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้สรุปแล้วเนี่ยข้ามคืนมาควบคุมสถานการณ์ได้ตอนเช้า
เรื่องของเรื่องก็คือ คนก่อเหตุเนี่ยนะคะในเอกเนี่ยใช้มีดจี้จับตัวคนในบ้านเป็นตัวประกันห้าคน
ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือคนในบ้านออกมาได้สี่คนแล้วก็คือเหลือแค่ภรรยาผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ที่อยู่กับคนร้ายนานที่สุด เธอถึงได้มีอาการช็อกขนาดนี้นะคะ ครับ
ซึ่งเป็นการปิดล้อมกันแบบข้ามวันข้ามคืนเลย
จนกระทั่งคนก่อเหตุเนี่ยติดต่อผ่านคนรู้จักที่ไว้วางใจบอกว่าให้ส่งน้ำดื่มเข้ามาหน่อย
เพราะก็คงจะอารวาสหนักจนเริ่มจะหิวน้ำค่ะ
ตำรวจกับทีมพยาบาลก็เลยตัดสินใจเอาน้ำดื่มให้แต่ผสมยาสลบไปด้วย
และชุดปฏิบัติการพิเศษฉลามขาวที่มีอาวุธครบมือเนี่ยก็วางแผนกับผู้หญิงคนสนิทที่ผู้ก่อเหตุไว้ใจ
ให้ซื้อน้ำดื่มมาให้แล้วก็อาศัยจังหวะที่ผู้ก่อเหตุอยู่ห่างจากตัวประกัน
ส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่ที่รออยู่ด้านนอกบุกเข้าไปชาร์จทันทีนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้ยุทธวิธีโยนระเบิดเสียงเข้าไปทางหน้าต่างบานเกล็ดก่อน
แล้วก็ใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่ผู้ก่อเหตุ
จากนั้นก็พุ่งตัวมุดเข้าไปในห้องผ่านช่องหน้าต่างบานเกล็ด
แล้วก็ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็ช่วยเหลือตัวประกันเอาไว้ได้นะคะ
จริงแล้วช่วงเวลาในการจู่โจมที่เล่ามาทั้งหมดเมื่อกี้นี้

นับตั้งแต่ส่งน้ำเข้าไปเครื่องระเบิดเสียง
ยิงปืนไฟฟ้าพุ่งตัวเข้าบานเกล็ด
ดผู้ก่อเหตุและช่วยตัวประกันสองนาที
แต่ปิดล้อมกันเนี่ยข้ามคืนเกือบสิบแปดชั่วโมงได้
ซึ่งตอนที่ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
อดีตผู้ใหญ่บ้านที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ย
ระงับอารมณ์ไม่อยู่พุ่งเข้าไปชกหน้าคนก่อเหตุ
ระบายแค้นทันทีจนต้องมีการจับแยกกันนะคะ

สภาพคนก่อเหตุก็หน้าตาปูดบวมเหมือนกันนะ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง
คือดูจากสภาพแล้วอาจจะไม่ได้ปูดบวมแค่สองหมัดเมื่อกี้นี้นะคะ
ทีนี้ นายสมชายค่ะ

คนที่บ้านเขาถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยนะ
เขาบอกว่าคนก่อเหตุในเอกคนนี้เป็นอดีตลูกจ้างขับรถสองแถวของที่บ้าน

คือก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องติดการพนันไง
เย็นเมื่อวานนี้อยู่คนก่อเหตุบุกมาในบ้านเขา

คือมีทั้งเด็กคนแก่ผู้หญิง
ครับ ก็คือแม่ของเขา เมียเขาลูกชายวัยสิบสามปีกับลูกสาววัยสิบสี่ปี

ในเอกเนี่ยปล่อยตัวคนในบ้านออกมาสี่คน
ก็คือตัวเขาแม่เขาแล้วก็ลูกเขาทั้งสองคน

ตำรวจเองก็ปิดบ้านพักตลอดทั้งคืน
คนก่อเหตุคงจะหิวน้ำก็เลยขอให้ส่งน้ำเข้าไปให้ดื่ม
ตำรวจถึงได้ปฏิบัติการในการควบคุมตัวได้ตอนแปดโมงนะคะ
แม่ของ ฝ่ายหญิงแม่ของภรรยา ผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ก็คือ แม่ยายเนาะแม่ยายของผู้ใหญ่บ้าน
เล่าให้ฟังบอกว่าพอรู้เรื่องปุ๊บเนี่ยแม่นี่ช็อกมากเลย
เพราะรู้ว่าลูกสาวอยู่กับคนร้ายสองคนทำได้แค่ไหว้วานขอร้อง
ให้คนก่อเหตุปล่อยตัวลูกสาวปล่อยตัวหลานสาวตลอดเวลา
อย่าทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวเลย
แต่คนก่อเหตุเนี่ยคือเหมือนพูดไม่รู้เรื่องแล้วอะค่ะ
ไม่ฟังอะไรเลยจนต้องแจ้งตำรวจนะคะ เขาก็อยู่ในห้องอย่างนั้นเวลาพูดอะไรไปเขาก็จะทำ เหมือนเรียกตัวประกันนะเนาะ เขาก็จะทำ
ก็จะเรียกอะไรตัวเล็กอะ ลูกของที่ไป จ้าจะเรียกคนนั้นคนเดียว ผู้หญิงอะนะ
ยายไม่ต้องเดินยายนั่งอยู่นู่นนะยายอย่ามา
ได้คุยกับนายรักชาติญาติของคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันบอกว่า
เมื่อคืนเนี่ยเขาก็ให้หลานสาวถ่ายคลิปตรงจุดเกิดเหตุ
ภาพเหตุการณ์ภายในบ้านมาให้ดูว่าสถานการณ์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งหลานก็ถ่ายมาให้ดูแล้วก็แชทมาบอกด้วยว่าคนร้ายอะ

แต่ก็ไม่ได้ส่งเสียงดังเออะโวยวายอะไร
ข่มขู่ว่าห้ามทุกคนในบ้านทำอะไรไม่อย่างนั้นจะฆ่าให้ตาย
แต่ก็ไม่ได้มีการเรียกร้องข้อเสนอไม่ได้มีการเรียกร้องเงื่อนไขอะไรนะคะ
ถึงแม้ว่านายสมชายอดีตผู้ใหญ่บ้านที่เป็นเจ้าของบ้าน
จะพยายามยื่นข้อเสนอเป็นเงินให้เป็นอะไรให้
ในเอกคนก่อเหตุไม่รับอะไรสักอย่างเลยค่ะ
ทีนี้ถามว่าปมเหตุมันเกิดจากอะไร
ทำไมอดีตลูกจ้างที่เป็นคนขับรถให้บ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านนี้เนี่ย

เหตุผลแรกอาจจะเป็นเรื่องชู้สาว
เพราะคนก่อเหตุเคยคบหากับภรรยาอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ก็คือคนสุดท้ายที่ถูกจับเป็นตัวประกันนี่แหละ
แต่เขาคบกันมาเนี่ยเมื่อสิบปีก่อนนู้น
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยในเอกคนก่อเหตุก็พยายามตามตื้อฝ่ายหญิงไม่เลิก
แต่ฝ่ายหญิงก็ไม่เล่นด้วยเพราะว่าเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วอะ
มีครอบครัวใหม่แต่งงานมีสามีมีลูกแล้วอะ
จนกระทั่งฝ่ายหญิงขาเจ็บ
ก็เลยทำให้ขับรถส่งพนักงานไม่ได้
ติดต่อให้นายเอกที่เป็นคนขับรถสองแถวเนี่ย
จ้างมาขับรถรับส่งพนักงานแทนประมาณหนึ่งเดือน
ซึ่งนายเอกเนี่ยก็มากินนอนอยู่ที่บ้านด้วยเลย

ปมเหตุที่สองก็คือเรื่องของหนี้สินการพนัน
อย่างที่อดีตผู้ใหญ่บ้านก็เป็นนายจ้างเขาด้วยเนาะ
บอกว่าเพิ่งลาออกไปได้ไม่นานเพราะว่ามีประเด็นเรื่องหนี้สินการพนัน
เลยคิดว่าอาจจะมีประเด็นเรื่องหนี้สิน

แต่เอาจริงก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
ในเอกหรือนายวิรัตคนนี้ทำทำไม ในบ้านห้ามเคลื่อนไหวอะไรทั้งนั้นถ้าเคลื่อนไหว
จะไปเคลียร์หนี้สินอะไรอย่างนี้
แล้วเบิกก็ยังไม่ได้อาจจะมีปัญหาจะไปเคลียร์หนี้สินอะไรอย่างนี้ วันนี้ตำรวจก็เรียกตัวประกันทุกคนในบ้านเนี่ย

ทีมข่าวเราก็เลยไปที่สพบังพลี
ก็พยายามจะสอบถามพูดคุยค่ะ

ที่ว่าเคยคบหากับผู้ก่อเหตุเมื่อสิบปีก่อนนู่น
แล้วก็เลิกกันไปแล้วก็ถูกจับเป็นตัวประกันในครั้งนี้
ซึ่งเธอก็บอกว่าไม่ขอให้ข้อมูลใดนะคะ

นายสมชายที่ว่าเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเจ้าของบ้านเนี่ย
ถูกเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยเหมือนกัน
พอสอบปากคำเสร็จนะคะนายสมชายบอกว่า
ตัวเขาก็เพิ่งจะรู้จักคนก่อเหตุได้แค่เดือนเดียว
ช่วงที่มารับจ้างขับรถแทนภรรยานี่แหละ
ปมเหตุเนี่ยส่วนตัวเขาให้น้ำหนักไปที่เรื่องของหนี้การพนัน
เขาถึงได้พยายามต่อรองเสนอเงินให้เจรจากับการปล่อยตัวคนในครอบครัว
แต่ว่าตอนที่เจรจาเสนอกันอยู่ในบ้านเนี่ย
ทางฝั่งคนก่อเหตุก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ
ส่วนประเด็นที่ว่านายเอกกับภรรยาเคยคบหากันเมื่อสิบปีก่อน
นายสมชายบอกไม่รู้เรื่องแล้วก็ได้คุยกับภรรยาแล้ว
ภรรยาก็บอกว่าตั้งแต่เลิกรากันไปก็ไม่ได้กลับไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับนายเอกผู้ก่อเหตุอีกเลย
และตลอดเวลาที่มารับจ้างขับรถเนี่ยก็ไม่เห็นความผิดปกติของคนทั้งคู่ด้วย
จริงๆแล้วเป็นลูกจ้างขับรถครับ เขา เป็นลูกจ้างตอนแล้วแฟนเขาเดินไม่ได้กล้ามเนื้ออักเสบเป็นเดือนอะ จ้างมาขับรถแล้วก็ตอนหลัง เขาคงเครียด เขาเข้ามาตอนกี่โมง
เรื่องการพนันอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าแล้วก็ ปัญหาเรื่องการ
หนี้สินอะไรเงี้ยเยอะแยะ ก็มาเขามาได้สองวัน ก็รู้จักกันอะก็
เขามาหน้าตาก็เครียดอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอพอมาวันที่สองก็เกิดเหตุ เกิดเหตุเลยครับ

แน่นอนว่าสาเหตุการก่อเหตุคงไม่มีใครรู้ดีเท่าเจ้าตัว

ตอนที่ตำรวจคุมตัวออกมาเนี่ยนะคะทีมข่าวก็พยายามที่จะถามสาเหตุเหมือนกันว่า

คุณบุกเข้าไปในบ้านเขาแล้วจับเขาเป็นตัวประกันตั้งห้าชีวิตคุณทำไปทำไม
ลองฟังเขาตอบไหมคะ อ่า ผมคิดว่า ณจุดตรงนั้นณจุดตรงนั้นนะเป็นอารมณ์ตรงนั้นนะตอนนี้ตอนนั้น ตอนนั้นผมตกใจตกใจเสียงแล้ว ที่กระจกแตกอะคืออะไร ผมงงมากกระจกแตก อ๋อ มาเพราะว่ากำลังคิดคุยกันไปแล้ว ใช่กระจกแตกผมก็ผมก็ลงมือเลยใช่ไหม ผมบอกแล้วก็ก็ก็ ทีเดียวก็มันหลุดใช่ไหมไม้หลุดใช่ไหม อ่า คือคุยคนละเรื่องเลยค่ะพี่อุ๋ยพูดไม่รู้เรื่องอะ คือตำรวจ บอกตกใจอะไรก็ไม่รู้
กระจกแตกอะไรอะคือตอนนั้นกระจกแตกแล้วมัน

ตำรวจนำตัวคนก่อเหตุส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อน
แต่ก็อายัดตัวเอาไว้แล้วเพื่อดำเนินคดีนะคะ
ส่วนเรื่องมูลเหตุจูงใจอาจจะต้อง รอสอบปากคำอีกรอบหนึ่ง